ดูเรื่องของการปราบรามยาเสพติดที่ผ่านมาก็มีแต่ตำรวจนั้นไปจับกลุ่มผู้ต้องหา
คราวนี้ผู้ต้องหากลายเป็นตำรวจซะเองนะครับ

สารวัตรของสถานีตำรวจภูทรกูชินาราย
จังหวัดกรสินถูกจับกลุ่มได้พร้อมพวกสามคน
ขณะขับรถส่งยาบ้าเกือบหกเมตรจากริมฝั่งแม่น้ำโขงที่มุกดาหาร
คุณผู้ชมล่าสุดก็ต้องให้ออกราชการทันทีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหารครับ
เมื่อตำรวจภูทรคำชะอีตั้งด่านตรวจบนถนนสายมุกดาหารกุชินามราย
พบรถยนต์ต้องสงสัยสามคัน
ขับมาอย่างมีพิรุษก็ส่งสัญญาณเรียกเพื่อขอตรวจค้น
แต่ว่าทั้งสามคันหลบหนีไป
ขับหนีไปทางอ่างเก็บน้ำห้วยมุกครับ
จึงนำกำลังพร้อมรถขับไล่ล่าติดตามสกัดจับเอาไว้ได้
จากการตรวจค้นพบยาบ้าเกือบหกหมื่นเมตรบรรจุในห่อเป็นมัด
จำนวนสามสิบมัตต์แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้สี่คน
หนึ่งในผู้ต้องหาพอไปเจอแหม่ถึงกับต้องตกใจแหละครับ

เป็นถึงพันธุ์ตำรวจโทดุลยธนูหมื่นพรม
เป็นสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูทรกุชินารายจังหวัดกรสินครับ
ขนาดจุดสามแปดแล้วก็เก้ามมพร้อมกระสุนอีกกว่าสิบนัดทีเดียว
เบื้องต้นผู้ต้องหาที่เป็นชาวบ้านที่ไม่ใช่ตำรวจนะ
รับสารภาพค่ะบอกว่าลักลอบไปขนยาบ้าจำนวนดังกล่าวมาจากริมแม่น้ำโขง
เพื่อมาส่งให้กับพันธุ์ตำรวจโทดุลยธนูสารวัตรสืบสพกุชินาราย
ก็เลยควบคุมตัวทั้งหมดไปดำเนินคดีในข้อหาคือ
ร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ส่วนสารวัตรสืบสพกุชินารายถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือ
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรด้วย
ด้านพลตำรวจตรีมนตรีจรรพงศ์เป็นผู้การจังหวัดกาลสินบอกว่า
ตอนนี้ได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้วนะ
เบื้องต้นก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงแล้วก็ให้สารวัตรสืบ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนเนื่องจากมีหลักฐานการกระทำผิดที่ชัดเจนค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องรัฐบาลสนใจนะครับ
โดยเฉพาะเจ้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย เราเราบอกเราเสมอว่า
อย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วก็ยังทำอีกอย่างเงี้ยครับมันถือว่าเป็นการที่
มันเหมือนว่าเราเราคุยกันแล้วเราไม่รู้เรื่องนะในวันนี้ดีกว่านะ
เข้าใจว่าสารวัตรคนนี้ที่ไปขน ยาบ้ามาเนี่ยมันเป็นขบวนการ
เพราะว่าก่อนที่เขาจะจับกลุ่มสารวัตรได้เนี่ย เขาจับกลุ่มคนที่เป็นเครือข่ายก่อน
แล้วก็คนนี้ก็ รู้สึกว่าจะไปแถวแถวท่าอุเทนบ่อยๆก็เลยก็เลยวางแผนจับ
พลตำรวจตรีมนตรีกล่าวอีกนะครับว่าจากการตรวจสอบประวัติการทำงานก็ทราบว่า
พันธบทโทดุลยธนูปฏิบัติงานได้อย่างดีมาตลอดเลยนะ
แถมเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานด้วย
อีกทั้งก็ไม่พบว่ามีปัญหาเรื่องเงินมาก่อน

ซึ่งการกระทำครั้งนี้บอกว่าโอ้โหน่าเสียดาย
เสียดายอนาคตเหลือเกินครับทางราชการ
กำชับให้ตำรวจเร่งขยายผลติดตามจับกลุ่มตัวผู้ร่วมเครือข่ายค้ายากลุ่มนี้
ดำเนินคดีต่อไปว่าจะมีตำรวจท่านอื่นๆนายอื่นๆไปเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ อืม